สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ สวัสดีค่ะคุณชนะ
กัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว
ย้ำถึงเรื่องของเวลานะครับคุณผู้ชมครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเวลาที่เรานั้นจะได้มาเจอกันแบบนี้
เรื่องของวัคซีนต้านโควิดเนี่ยเราก็พูดถึงทุกวีทุกวันวันนี้ก็พอจะมีข่าวดีนะ
ถูกต้องค่ะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขทำพิธีลงนามกับทางไฟเซอร์แล้วนะคะว่าปีนี้ช่วงไตรมาสสุดท้ายตุลาพฤศจิกาธันวาเราจะมีวัคซีนไฟเซอร์เข้ามายี่สิบล้านโดสแล้วคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะเขาก็มีพิธีลงนามกันมีการยืนยันจากแถลงการของบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดด้วย
วันนี้นะคะซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่คนไทยก็ลุ้นกันแล้วก็ดีใจกันนะคะ
ทางไฟเซอร์เนี่ยได้ออกแถลงการแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยถึงราคาและมูลค่าการซื้อขายนะคะ
แต่เขาบอกแค่ว่ามีข้อกำหนดต่างที่เป็นไปในช่วงเวลาในการส่งมอบคือระยะเวลาจะส่งมอบกันเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นไปตามนโยบายของทางไฟเซอร์อยู่แล้วคืออยากจะให้ วัคซีนเนี่ยส่งถึงทุกพื้นที่นะคะ
แล้วก็ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ ซึ่งก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งลงทะเบียนกันไปแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาอืม ครับ
ทางผู้จัดการใหญ่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและอินโดไชน่าระบุว่านะครับมีความยินดีนะฮะที่ได้เซ็นสัญญาที่มีความสำคัญครั้งนี้กับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย
ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นนะฮะที่จะมีการร่วมมือกันแล้วก็ความพยายามที่จะลดการติดเชื้อในประเทศ
สัญญาณนี้ถือว่าเป็นการเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของไฟเซอร์นะครับ
ในการจัดหาวัคซีนที่มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคุณชิสานะ

คือก่อนหน้านี้นะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับได้กล่าวว่า
หลังจากการลงนามในสัญญาการสั่งซื้อล็อตแรก ยี่สิบ ล้านโดสเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย
ทางการไทยนะครับจะเจรจาขอซื้อวัคซีนของไฟเซอร์เพิ่มอีกห้าสิบล้านโดส
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะแต่ก็หวังเหมือนกันว่าจะทำให้ได้ตามที่พูดกันเอาไว้นะครับ
อย่างไรก็ตามครับสำหรับวัคซีนของไฟเซอร์ที่รัฐบาลสหรัฐบริจาคให้ไทยจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนโดส
จะมาก่อนนะมาตามกำหนดที่ว่าเอาไว้ก็คือถึงไทยวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
แล้วก็จะฉีดให้กับคนในพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างหนักอย่างกรุงเทพและปริมณฑล
รวมถึงเป็นการฉีดกระตุ้นเป็นบูสเตอร์วัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์
รวมถึงผู้สูงอายุแล้วก็ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทย
รวมไปถึงคนที่มีความจำเป็นจะต้องฉีดเช่นนักกีฬานักศึกษาหรือคนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ
ก็ตามเงื่อนไขนะคะก็น่าจะเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นโอกาสที่คนไทยจะได้รับวัคซีนตัวที่เชื่อกันว่าได้ประสิทธิภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
เรื่องของมาตรการนะครับหลายคนยังตั้งคำถามว่าไอ้ที่บอกว่าห้ามไม่ให้ทำหรือว่าบางอย่างที่พอจะทำได้เนี่ยสรุปแล้วมันเป็นยังไง
อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัด อันนี้กังวลมากนะคุณชนะบางคนอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดจะเข้ากรุงเทพบางคนอยู่กรุงเทพมีธุระจะไปต่างจังหวัดเนี่ยมันไปได้ไหมต้องทำยังไงบ้าง
คือกรณีแบบนี้มันมีความจำเป็นคือถ้าหากว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเดินทางเนี่ยคือเดินทางได้นะ แต่ว่าต้องแสดงหลักฐานว่าทำไมถึงต้องเดินทางไปที่นั่น แสดงเจตจำนงหน่อยนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับเอกสารในการรับรองการเดินทางซึ่งสามารถขอได้จากเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้าค่ะ อืม ค่ะ นในพื้นที่นั่นเองอย่างที่สองก็คือลงทะเบียนผ่านไทยชนะณด่านตรวจนั่นเองนะครับและอย่างที่สามก็คือลงทะเบียนผ่าน
ใช่ค่ะก็เป็นการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เขาจะได้ตรวจสอบนะคะแล้วก็เป็นการลดการสัมผัสด้วยคืออย่างที่บอกนะว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้ามีเอกสารขอจากคนในพื้นที่ขอมาได้แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องลงทะเบียนผ่านไทยชนะด้วยหรือว่าลงผ่านเว็บไซต์อันนี้ก็จะทำให้การตรวจสอบในด่านแต่ละด่านเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะคะครับ คือทางภาครัฐเขาก็ขอความร่วมมือนะครับ ว่าการเดินทางจากจังหวัดไหนไปจังหวัดไหนช่วยบอกหน่อยละกัน และเวลาในการเดินทางไปเดินทาง ค่ะ อืม
กลับจุดประสงค์การเดินทางจากนั้นกดยืนยันส่งข้อมูลไปเลย
นี่ง่ายคุณผู้ชมกดเข้าไปปุ๊บกรอกข้อมูลตามที่เขาถามนะไม่ยุ่งยากนะคะ
รู้แล้วว่าคุณมาจากไหนจะไปไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็จะทำให้การตรวจสอบนั้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ
แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าขอให้ใช้ในการเดินทางที่จำเป็นเท่านั้นถ้าไม่จำเป็นจริงไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนแบบนี้อยู่บ้านก่อนดีกว่า
ยกเว้นว่ามาทำธุระสำคัญธุระเอกสารการเดินทางหาหมอพบแพทย์แบบนี้อันนี้เราเข้าใจนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะ ตรวจสอบกันพอสมควรแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าคุณชนะไปดูหน่อยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่น่าตกใจแบบนี้ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนี้หมอปลามาทำอะไร
มีหมอปลาด้วยในเหตุการณ์นี้กลับมาติดตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ คลิปแรกไปดูจะถอนกล้าทั้งทีต้องรีบรีบถอนนะครับ
ไหนว่าต้องรีบถอนก้าไม่ใช่หรือครับท่านประธาน
ไปถอนก้าต่อให้เสร็จครับรีบรีบครับรีบเลยครับถอนก้าให้เสร็จ
ให้ปล่อยเสียงหมอลำมาแบบนี้ท่านประธานเขาจะทนไหวไหมล่ะครับนี่
แดดยังไม่ร้อนก็ไม่ต้องรีบร้อนถอนกล้าก็ได้นะครับปล่อยเพลงหมอลำมาแบบยาวๆเลยครับ
ไปดูอีกคลิปของท่านประธานและบอดี้การ์ดของท่านครับ

ท่านประธานเพิ่นมาเบิ่งสวนอ้อยเพิ่นแล้ว นี่ ระดับธุรกิจสวนอ้อยสิบไร่

เป็นประธานนี้ดีแท้ๆมีบอดี้การ์ดคอยใส่เสื้อให้ด้วยแค่ยืนรอใส่ก็พอแล้ว
บริการใส่เสื้ออีกนะ นี่คนมีบารมีฮะ มีคนแค่อยู่ใกล้
ที่ใส่เสื้อคือบอดี้การ์ดแต่ที่ไม่ได้ใส่เสื้อคือท่านประธาน
แบบนี้ผิวท่านประธานจะไหม้ไหมล่ะครับ
การบ่รวย แม่อยากรู้จริงๆถ้าเปิดเพลงหมอลำตอนที่ท่านประธานไม่ใส่เสื้อจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ
โอ๊ยไม่หาไปหาหมอเหรอ
ค่ะตอนนี้เป็นไงอะ แต่ผมบอกนะบอกตรง

งานหมอหนักอยู่แล้วตอนนี้นะงานล้นมือทำงานกันหามรุ่งหามข้ามเตียงก็ไม่พอ

มีหมอปลาเข้าไปเอี่ยวด้วย

เรื่องของเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งอาการเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าน่าจะโดนผีเข้า

เสียเสียเสียเดี๋ยวว่ากูยังไม่รอดไอ้เหี้ย

เสียกูโดนแล้ว เสียโดนแล้ว
เสียโดนแล้วเสีย โอ้ยโอ้ยโดนแล้ว

แล้วเอาโดนผีเข้าแล้ว ข้างโดนตบแล้ว โอ้ยก็เธอแรงเยอะมากเลยคุณชนะ แล้วก็ร้องดังน่าตกใจมากเลยก็ใช่อะสิ
ผู้ชายสองสามคนช่วยกันยังเอาไม่อยู่เลยครับ
ผู้หญิงคนนี้นะครับชื่อว่านางตูซาเป็นหญิงชาวเมียนมานะครับ
โดยสามีกับลูกบอกว่านางตูซาเนี่ย
ส่งเสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านเอื้ออาทรย่านคูบอน

บริเวณตรงนี้ประมาณสักสองเดือนกว่าแล้ว

หลังจากนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าหลานเห็นเงาดำมืดมายืนอยู่ในบ้าน
แล้วนางตูสาผู้หญิงคนนี้ อาการผิดปกติเลย
หมอปลาลงพื้นที่เลยครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงไปงานนี้ก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ก่อนนะครับ
หมอปลาแกใช้มือก่อนเลย นี่เลยจับสิ

อาการแบบอย่างนี้กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลย

นางตูซาเหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง
บอกว่าชื่อตัวเองเนี่ยชื่อว่าพริก

แล้วมาอยู่ในร่างของนางตูซาเพราะว่าชอบร่างนี้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ตามกุมกันแบบนี้
แล้วระหว่างที่คุยนะเธอจะขอดื่มน้ำตลอดเลย

ไปคุยกับสามีของตู่สานี่นะคะ
คือนายอามินเล่าทั้งน้ำตาเลยคุณชนะ
บอกว่าภรรยามีอาการประหลาดนะคะ
มีอาชีพขายโรตีแต่ก็ขายไม่ได้
ต้องหยุดงานพักไปสองเดือน
คอยดูแลภรรยานี่แหละนะคะ
ไม่ยอมหลับยอมนอนวันเอาแต่ดื่มน้ำ

เอาทองที่สะสมไว้สามบาทไปขาย
ได้เงินมาหกหมื่นกว่าบาทก็ต้องใช้จ่ายจนหมด
บางทีนะคุณผู้ชมพาไปหาหมอไปหาถึงโรงพยาบาลถึงห้าครั้ง
เช็คแล้วเช็คอีกก็หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็รักษาไม่ได้ด้วย
นี้ก็เลยต้องไปพึ่งพาหมอผี
ถูกต้องแล้วไปหาถึงสามครั้งเหมือนกัน
หมดเงินไปหลายหมื่นอาการก็ไม่ดีขึ้นแถมยังหนักกว่าเดิมนะ
เขาบอกเลยว่าตอนนี้เหลือตังค์ติดกระเป๋าแค่หกร้อยบาท

ทีนี้ถามหมอปลาเลยดีกว่าไหนหมอปลามาถึงแล้ว

หมอปลาสัมผัสได้เลยว่ามีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่ในร่างของเธอจริง

คืออาการนี้มันมีอาการของคนที่มีพลังงานสะสางอยู่ในตัว
ซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์เขาได้
คือข้อสังเกตเขากินน้ำเยอะมาก
แค่ระยะสั้นกินไปสามขวด
แล้วตัวของคนในเครือญาติก็มีเจอเหตุการณ์แปลก
ไม่ว่าจะเป็นเงาดำ

เลยเรากล้าบอกว่าเคสนี้มันมีพลังงานสะสาง
ซึ่งผมเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้
เอ้าถ้าพูดถึงเรื่องการดื่มน้ำเยอะ

แต่กรณีนี้เนี่ยเขาบอกในเวลาสั้นดื่มไปสามขวดไง
มันก็ผิดปกติหมอปลาเขาก็เลยรับไปรักษา

เขาบอกว่าพาไปรักษาที่จังหวัดเพชรบุรี

ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะคะหมอปลามีภารกิจเยอะมาก

จริงคุณยายอาม่าอายุ๘๒ปีอยู่ที่สุพรรณบุรี
มีพลอยก้อนใหญ่อยู่ค่ะสะสมมานาน
เก็บเอาไว้แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะพลอยก้อนนี้มันไม่ธรรมดา
อยากจะให้หมอปลามาช่วยพิสูจน์หน่อย
หมอปลาไปคุณผู้ชมแล้วไปพิสูจน์พบอะไรบ้างไปดูค่ะ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องถึงหมอปลาอีกแล้ว

หมอปลาพิสูจน์ผีพิสูจน์มือสัมภเวษีไม่ใช่เหรอ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
หมอปลานี่นะคะไปพร้อมกับทีมข่าว
ไปถึงตำบลจรเข้สามพันธ์อำเภออูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปพบกับอาม่านางมุ้ยเซียมลีรัตนนุรัตน์นะคะ
เป็นเจ้าของที่ดินกว่าสี่ร้อยไร่รวมถึงรีสอร์ทและปั๊มน้ำมันอีกมากมาย
อาม่าท่านก็มีทรัพย์สมบัติของท่านและนี่แหละหนึ่งในสมบัติที่เราพูดถึง
ลอยสีน้ำเงินขนาดใหญ่วางเอาไว้ให้หมอปลาและทีมข่าวได้พิสูจน์
อาม่าบอกว่าพลอยเนี่ยขุดพบที่ใต้พระแท่นดงรัง
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อสี่สิบปีก่อนเลยคุณ
คือเรื่องของเรื่องอาม่าเล่าให้ฟังนะครับว่าได้มายังไง
บอกว่าคนงานเนี่ยขุดพบอยู่ใต้ดินลึกไปประมาณสักสามสิบเมตร
พอเจอปั๊บนะครับพลอยก้อนนี้ก็ถูกแบ่งเป็นสามส่วนนะ
โอ้โห คืออาม่าพอรู้ข่าวนะรีบไปเลยรีบไปซื้อมาเลย
ไปซื้อมาได้สองก้อนอะตอนโดนแบ่งเป็นสามส่วนอะ ค่ะ
รวมน้ำหนักก็ประมาณสัก ห้าจุดห้า กิโลกรัม ห้าโลครึ่ง
ซื้อมาราคา สี่พัน บาทนะฮะแต่ถ้ายุคนั้นสมัยนั้น สี่พัน ผมว่าเยอะนะ

บอกว่านับตั้งแต่ได้พลอยนี้มาอาม่าธุรกิจดีมากค้าขายรุ่งเรือง
ถ้าอยากจะให้พิสูจน์ขอชิ้นส่วนพลอยหน่อยละกัน
ขอขอกระเทาะออกมาหน่อยนะเดี๋ยวส่งต่อให้ดรวีรชัยพุทธวงศ
หรือว่าอาจารย์ออสแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ไปตรวจสอบว่าเป็นพลอยจริงหรือเปล่า

ของจริงมันจริงแต่ของแพงหรือถูกเราไม่รู้เท่านั้นแหละ
ถ้าไม่จริงมันจะอยู่ลึกงั้นเหรอ
ลึกสามสิบกว่าลองสมัยก่อนก็จะขุดบ่อโพ
ซึ่งตัวเราเองก็เชื่อว่ามันเป็นของแท้ของแท้
ฉันตามตามก็จะเจอ
อีกซีกหนึ่งเนี่ยตามยากอีลูกเนี้ยเขาไปเสนอให้
มันก็บุญของฉันแล้วเนี่ยใหญ่ทั้งนั้นเลย
แท้ไม่แท้เดี๋ยวรอข้อมูลทางวิทยาศาสตร์

เพชรตาแมวที่ห้อยคออยู่เนี่ยเอามาให้หมอปลาดู

ซื้อมาจากคนที่รู้จักกันเมื่อสามสิบปีก่อน
ซื้อมาราคาหลักแสนนะครับ
นี่เพชรตาแมวที่โชว์นี่แหละคุณผู้ชม
อาม่าบอกว่าได้มาจากแมวตัวผู้สีน้ำตาล

ตายมา สามสี่ วันแล้วแต่ว่าซากไม่เน่าเปื่อยนะ
แล้วก็มีคนไปเขย่าร่างมันดู
ก็พบว่าอยู่ดีตาแมวมันหลุดออกจากเบ้า
ลักษณะนี้คุณผู้ชมจะเป็นใสมีแวววาวตรงกลาง

เห็นเหมือนเป็นคราบเลือดของดวงตาแมวติดอยู่
อาม่าก็เชื่อว่านี่แหละคือเพชรตาแมวที่หายาก
ก็เลยเก็บรักษามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับเพชรตาแมวนะครับตามความเชื่อที่เขาเล่าต่อกันมานะ
เขาเชื่อว่าเป็นอัญมณีแห่งความเป็นมงคล
ผู้ใดได้ครอบครองเนี่ยจะนำมาซึ่งความโชคดี
ความเป็นสุริมงคลการเงินการงานค้าขายร่ำรวย
เกื้อหนุนเกื้อกูลให้เจอแต่ความสำเร็จสมหวังดังใจ
เอางี้ทางวิทยาศาสตร์เขาก็พิสูจน์ได้นะ
คือทางวิทยาศาสตร์ก็ระบุว่าเพชรตาแมวก็คือแมวที่มีความผิดปกติ
หรือว่าโรคตาที่เรียกว่าต้อต้อตานั่นแหละ
ตาเป็นต้อมีความผิดปกติก็เป็นความเชื่อด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วกันคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่าใครมองว่ามันเป็นเรื่องสิริมงคล
อยากจะเก็บเอาไว้นะคะเพื่อความสบายอกสบายใจก็ไม่ว่ากัน
มีทั้งความเชื่อและวิทยาศาสตร์ผสมผสานกันในเรื่องเรื่องเดียว
นะคะเอาล่ะยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย
เป็นเรื่องราวของคนกำลังจะแต่งงาน
โอ้คนจะแต่งเนี่ยนะฮะงานตรงงานแต่งก็เป็นงานรื่นเริงเป็นงานบันเทิงถูกไหม

แขกเรือมากันเต็มแล้วครับงานงานนี้บอกเลยนะว่าบางทีดูกันให้ดีเถอะ
เผลอถ้าหากว่าสนุกรื่นเริงเกินไปเดี๋ยวได้ไปโรงพยาบาลล่ะครับ

โอ้โห

เรื่องของเรื่องนะเป็นซองซองจากท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย

ก็คือจะมามอบให้กับเจ้าบ่าวแหละ
เขาก็คงเพื่อนฝูงกันนะเนาะ

จะให้แบบว่ามีภาพบรรยากาศที่มันชื่นมื้นสนุกสนานกันหน่อย

ใช่ไงก็ต้องโน้มโน้มต้นนี้ลงมา

โอ้โหดีไม่ไปโดนใครหัวร้างข้างแตกเข้า

นี่แหละครับแต่งทั้งทีต้องทำอะไรให้โลกนี้จดจำ
แล้วก็ที่สำคัญสองคนนี้จำไปชั่วชีวิต
มีกิจกรรมสนุกในงานแต่ง
ยังไงก็ยินดีกับทุกคู่รักด้วยละกัน
เฉพาะแต่งงานกันในช่วงโควิดเนี่ย
ต้องฟันฝ่าสถานการณ์นี้ไปให้ได้

รวมไปถึงพระก็เป็นกำลังใจให้กับโยมเหมือนกันนะคุณผู้ชม
มีโครงการดีคุณชนะชื่อว่าพระไม่ทิ้งโยมนะคะ
จัดโดยเจ้าอาวาสที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

โครงการนี้จัดขึ้นมาระดมทุนแล้วจะทำอะไร
เอาไปสร้างโรงพยาบาลสนามค่ะ
กรณีนี้เล่าให้ฟังค่ะว่าพระมหาอภิชาติกิติวรรณอยู่เจ้าอา
ทำโครงการชื่อว่าพระไม่ทิ้งโยมทำยังไงคะมอบกุฏิสงฆ์และอาหารที่บิณฑบาตมาตอนเช้าเนี่ยนะ
ให้กับญาติโยมที่มีความเสี่ยงในการติดโควิดได้รับประทาน
หรือว่าอยู่ระหว่างการกักตัวนั่นแหละให้มาอยู่ในพื้นที่ของวัด
จนตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะกุฏิที่พักมากมายตรงนี้
นี่คือเตรียมไว้รอสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้ามากักตัว
คือภายในจังหวัดนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกฮะโอ้โห
บอกเลยว่ามีคนติดเนี่ยคือในจำนวนยอดสะสมนะ

ทางพระมหาอภิชาตินะครับเลยผุดโครงการพระไม่ทิ้งโยม
ให้ญาติโยมเนี่ยได้เช่าบูชา
วิธีการประมูลนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะ
ก็ประมูลกันไปใครที่ชื่นชอบพระองค์ไหน
หรือว่าสิ่งที่เป็นสิริมงคลชิ้นไหน

เขาบอกว่าร่วมแล้วเนี่ยประมูลกันนะฮะราคาเนี่ยก็สูงถึงหมื่นสองพันเลย

นอกจากนี้ยังมีผู้ร่วมบริจาคเนี่ยที่แบบบริจาคเฉยเลยนะ
รวมแล้วก็ได้ยอดถึงหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสามบาทสาธุ
เก้าเก้า สาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ
พระมหาพิชาติบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าเห็นบุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ

ทางพระอาจารย์เนี่ยท่านก็เลยอยากจะให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ
รายได้จากการประมูลวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยให้แก่โรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคีเพื่อจะนำไปใช้ ช่วยเหลือ บุคลากรทางการแพทย์อำนวยความสะดวกให้แก่ เจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงพยาบาลอำเภอบึงสามัคคีตามที่เราได้ บอกให้สัญญาไปแล้วว่า
พระจะไม่ทิ้งโยมเราก็จะไม่ทิ้งกันโยมไม่ทิ้งพระพระก็ไม่ทิ้งโยมเหมือนกัน
โยมไม่ทิ้งพระพระก็ไม่ทิ้งโยมสาธุจ้า
ท่านใดนะครับอยากจะร่วมบูชาตะกรุดเมตตามหานิยมหลวงพ่อพระเจ้าบุญล้านรุ่นหนึ่ง
สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้ว ศูนย์ หก สาม สาม เก้า หก สี่ หก เก้า สาม
บอกแบบนี้ละกันรายได้ทั้งหมดมอบให้กับโรงพยาบาลบึงสามัคคีเพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามสู้ภัยโควิด
เก้าครับสาธุสาธุนะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไปไหน
แล้วก็รู้สึกว่าสบายอกสบายใจมีพระคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนียวนะคะส่วนการทำบุญก็เป็นเรื่องของความพร้อมแล้วกัน
อย่าไปคิดว่าเงินทองต้องมากมายเสมอไปมีเท่าที่เรามีไม่ลำบากก็ถือว่าช่วยกันแล้ว
ไปดูเรื่องของงานศพที่พอได้ดูข่าวนี้แล้วเนี่ยเออมันก็ชุ่มชื่นหัวใจบางอย่างเรื่องของการแบ่งปันกันนะครับ ดีค่ะ
คือที่นี่ครับงานศพที่นี่เนี่ยโอ้โหของชำรวยไม่เหมือนที่ไหนแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าไม่รับซองเลยนะครับ
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับที่วัดหงษ์ปฐุมมาวาดอำเภอเมืองปฐุมธานี
เขามีพิธีประชุมเพลิงคุณยายบุญช่วยค้าขายอายุ๘๕ปีท่านเนี่ยเสียชีวิตจากโรคชะลานะครับ
คือก่อนเข้างานนะเจ้าหน้าที่อสมเขาจะมาคอยตรวจวัดอุณหภูมิตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ของทางจังหวัด

แต่ที่ทำให้บรรดาผู้ร่วมงานรู้สึกเฮ้ยแปลกไม่เหมือนที่อื่นเพราะที่นี่เขามีกระดาษที่เขียนข้อความเอาไว้เลยว่า

ตรงนี้ครับกราบขออภัยเจ้าภาพขออนุญาตงดรับซอง
โอ้โหขีดเส้นใต้เลยนะงดรับซอง
แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาร่วมงานและนอกจากจะไม่รับซองช่วยงานแล้วนะ

เจ้าภาพเขาให้ของชำรวยด้วยนะ

นี่เลยครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสองใบสองฉบับ
นี่กำลังแพ็คใส่ซองเลยนะ
แล้วที่ฮือฮาคือเหรียญบาทหนึ่งเหรียญ

นั่นแหละครับใส่ในซองพลาสติกแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอลหนึ่งขวดจัดให้ด้วย
รวมไปถึงอาหารว่างหนึ่งชุดนะครับคุณชิสา
โอ้โหเป็นแนวคิดที่ดีและแปลกใหม่มาก

คุณยายบุญช่วยเป็นคนโสดไม่มีครอบครัว

คุณยายได้ฝากให้ทุกคนทำตามสิ่งที่คุณยายคิดเอาไว้ก็คือ
สวมชุดขาวในวันเผาศพ
สังเกตไหมใส่ชุดขาวกันพร้อมหน้าพร้อมตา
นอกจากนี้คุณยายยังขอให้หลานสาวร้องเพลง
สยามเมืองยิ้มของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย
เพราะว่านี่คือเพลงโปรดของคุณยายก่อนที่จะประชุมเพลิง

แต่สิ่งที่ต้องเล่ากันต่อคุณชิสา

คุณยายเนี่ยเก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยยังสาวนะคะ

อยากจะให้คนที่ได้รับไปเห็นคุณค่าของเงินหนึ่งบาท
ก็อยากจะให้เห็นว่าทุกบาททุกสตางค์นั้นมีคุณค่า

แล้วก็ถือว่างานเนี่ยก็จัดไปได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลมันมีคลิปเยอะแยะมากมาย
ดูไปมันก็เพิดเพลิน ดีค่ะ
แต่บางคลิปบอกเลยว่าดูรอบเดียวไม่พอต้องดูสักสองสามรอบ
ทำไมอะเพื่อพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เห็นแล้วมันใช่อย่างที่เราคิดจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปคลิปนี้ดูแล้วตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะ นานไปหน่อยแล้วนะ เธอปล่อยให้ฉันได้แต่นั่งคอย คอยจนเหนื่อยปวดหลังแต่ว่าความหวังนั้นยังไกล เดินไปใจมันเจ็บ
นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมบีหนึ่ง
บีหนึ่งบีสองก็เห็นอย่างนั้นแหละ

ใช่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ดูเอาสิบีหนึ่ง โอ้ย

นี่กลางวันยังรู้สึกทำให้ขนลุกได้ขนาดนี้นะ

บอกพี่กัดคุณผู้ชมหน่อยละกันเผื่อใครอยากจะไปดูกับตา
สารริมทางอยู่ภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ

ใครที่ขับรถผ่านไปแล้วถอยมาก็คือหนุ่มอาสาพิทักษ์ชีพค่ะ
เขาบอกขับผ่านไปแล้วแต่ว่าแอบมองไงอะไรแว๊บเขา

แล้วสิ่งที่พบเนี่ยคุณผู้ชมภาพสุดท้ายในวงกลมแดงที่เราเห็นอีกมุมนึงเนี่ยนะหลังจากที่ถอยรถมาแล้ว
เห็นเหมือนคนสวมเสื้อขาวชุดขาวเนี่ยแล้วเหมือนก้มหน้าก้มตา
แล้วเสาสารามันบังอยู่ไงแล้วมันดูแล้วคล้ายคนอะคุณชนะ
ก็มีความคล้ายนะถ้าเราลองจินตนาการตามนะ

ใครที่ได้เห็นคลิปนี้ในโลกโซเชียลเขาก็คอมเมนต์กันไปดิ
เออบางคนก็แสดงความเห็นกันด้วยบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ย
เหมือนเป็นผู้หญิงในชุดสีขาวนะ บางคนบอกว่ามองมองไกล
หรือว่าจะเป็นเพียงแค่ชุดธรรมดาที่เขาแขวนเอาไว้
อาจจะแขวนไว้ด้านหลังไง หรืออาจจะวางไว้ตรงนั้น นั่นสิค่ะ
บางคนมองแล้วบอกว่าเป็นชุดไทยเลยจินตนาการล้ำลึกไปกว่านั้น
เจ้าของคลิปเองเขาบอกว่าที่เห็นนั้นอาจจะเป็นเจ้าที่ประจำศาลก็ได้
เรื่องนี้ก็หลากหลายความคิดความเห็นแหละคุณผู้ชม
แต่มีอยู่สองสามคนนะคุณชนะที่มาให้ข้อมูลน่าจะเชื่อถือได้
เขาบอกว่ายังไงบอกอย่างนี้สารตรงนี้นะคือสารทวดตูมปังค่ะ

ซึ่งเป็นสารที่ชาวบ้านเนี่ยนับถือบูชาเคารพกันมานาน
ส่วนบุคคลชุดขาวที่เห็นเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่มาอาศัยอยู่ที่ศาล

มีเสื้อสีขาวอีกตัวหนึ่งแขวนอยู่ด้วย
เหมือนเป็นคนที่มาคอยดูแลอะไรแบบเนี้ย เนี่ย ครับ
เห็นเสื้อขาวแขวนอยู่ไหมคะเท่านี้เลย ความเป็นไปได้
เท่านี้เลยที่ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นไม่ฟันทงว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร
อาจจะเป็นคนก็ได้เจ้าหน้าที่ดูแลก็ได้
หรืออาจจะตาฝาดไปก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหตุผลที่เราไม่กล้าฟันทงเพราะเราหวังว่าจะมีภาคสอง

มันระทึกจริง แหมเรื่องแบบนี้มันน่าติดตาม
เหมือนกับเหตุการณ์ที่จะให้ดูต่อจากนี้

มีรถคันหนึ่งขับเข้าไปในปั๊ม

โอ้โหลักษณะของการขับเนี่ยชนนั่นชนนี่
แล้วเหมือนกับหนีรถอีกคันนึงมา
ไล่ล่ากันในปั๊มเลยล่ะครับ ค่ะ
กูพุ่งเกินมึงช่วยไม่หยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึง
อะเป็นไง

กับเพลงที่เปิดอยู่ในรถคนละเรื่องกันเลย

แต่เราอยากให้โฟกัสกันที่เรื่องราวนี้

รถกระบะคันสีขาวเนี่ยขับวนแบบว่า

หนีกลุ่มคนที่วิ่งไล่ตามอยู่

เรื่องของเรื่องคนที่วิ่งไล่ตามน่ะ

ใช่ครับกำลังไล่รถกระบะคันนี้

โอ้โหแล้วนอกจากนี้ยังมีรถกระบะอีกคันหนึ่งที่เป็นสีดำ
คุณดูให้ดีนะจะมีรถกระบะสีดำเนี่ย

แล้วยังมีตำรวจอีกหลายนายเนี่ยพยายามวิ่งล้อมแล้วนะ

กระบะคันสีขาวนี่ก็ชนชนชน

โอ้โหก็ยังไปกันต่อนะ

ทีมงานก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
ทราบว่าที่เกิดเหตุคือปั๊มเชลสาขาตลาดเก่าตะมนต์กระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่
เกิดเหตุช่วงเย็นวันที่สิบแปดกรกฎาคมวันอาทิตย์เนี่ยนะ
คือมีกลุ่มชายชะกันเข้ามาภายในปั๊มแล้วก็ยิงปืนปั้งปั้งปั้งเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการยาเสพติดต่อชดสี่สองหกกระบี่เขาก็ขับรถตามมานะคะ
มาจากตำบลกระบี่ใหญ่เพราะสงสัยว่ากลุ่มชายชะกันเนี่ยน่าจะมีของผิดกฎหมาย
จนกระทั่งขับเข้ามาในปั๊มแล้วคิดว่าคงจะมาเติมน้ำมันนั่นแหละ
คือรถของตำรวจสองคันเล่าให้ฟังก่อนนะครับที่ขับตามมาเนี่ยก็คือรถกระบะสี่ประตูสีดำที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
และรถเก๋งสีขาวอีกคันหนึ่งพยายามขับประกบปิดหน้าปิดหลังแล้ว
แต่รถคันสีขาวคันนี้เนี่ยรถของคนร้ายครับ

ขับเล็ดลอดหลุดออกไปได้ครับ

คือทางตำรวจเองเขาก็พยายามเลยนะไอ้เสียงปืนที่ดังเนี่ยพยายามยิงปืนไปที่ล้อรถ

แต่ว่าก็ยังหยุดไม่ได้นะขับไปจนออกถนนใหญ่ไปเลยอะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มนะครับก็เล่าให้ฟังว่าเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่
ต้นจนกระทั่งรถกระบะสีขาวที่ขับแหวกวงล้อมหนีออกไปได้เนี่ย
เธอบอกว่าเธอตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากจนต้องรีบปิดประตูร้านหนีเลย
น่ากลัวไงคุณชนะ ค่ะ ใครก็กลัวล่ะครับ เนี่ยฮะ
ตอนนี้นะตำรวจก็ยังเร่งไล่ล่าอยู่นะคะ
ใครมีเบาะแสเห็นลักษณะรถสีขาวแคบแบบนี้ก็แจ้งคุณตำรวจเขาหน่อยแล้วกัน
หรือว่าถ้ามีความคืบหน้าก็ติดตามต่อได้ในข่าวช่วงต่างของไทยรัฐทีวีของเรา
นะคะมาดูเรื่องราวของผลกระทบจากโควิดระบาดหน่อยเราก็คงจะต้องมีเรื่องนี้เล่ากันทุกวีทุกวันนะคุณผู้ชม
เห็นใจกันแต่มันต้องสู้อย่างเช่นเกษตรกรที่เขาปลูกแก้วมังกรค่ะโอ้โหผลไม้สุขภาพนะ
แต่ตอนนี้ราคาตกเหลือกิโลกรัมละสองบาทค่ะ คุณผู้ชมน่าเห็นใจเกษตรกร
แล้วดูแก้วมังกรลูกใหญ่ใหญ่สดสวยน่าทานมากนะ นั่นสิครับ
นี่คือเกษตรกรที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะมีเกษตรกรที่ปลูกแก้วมังกรมากที่สุดในจังหวัด
แต่ปีนี้มันสาหัสสากันเหลือเกินคุณชนะ
จะบอกให้เลยว่าแก้วมังกรจากที่จังหวัดเลยเนี่ยคุณภาพดีรสชาตินี่เยี่ยมเลยนะ
หวานฉ่ำเย็นชื่นใจนะคะโดยเฉพาะที่นี่แหละค่ะบ้านร่องจิกหมู่สองตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือ
บอกโอ๊ยลำบากเหลือเกินโอดครวนกันสุดเลยนะคะ
โดยเฉพาะเจ้าของล้งมังแก้วมังกรเนี่ยค่ะชื่อว่าคุณจันฉายคำยัง
บอกว่าปีนี้แย่มากพี่ขายไม่ได้เลยราคาตกต่ำมากไม่เหมือนครั้งก่อนก่อน
ปกตินี่นะกิโลกรัมละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท
มาปีนี้คุณชนะโควิดระบาดมาแล้วเนี่ยสามรอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้โอ้โหหนักเหลือเกิน
ลูกค้าก็ไม่มาซื้อตลาดไทยตลาดค้าส่งจังหวัดอื่นก็ปิดร้างไปหมดเลยอะ
ชาวบ้านที่เขาจะมาซื้อเนี่ยเขาก็เรียกว่ามาอย่างลำบากแต่เขา
ก็เขาก็ช่วยกันแหละเท่าที่จะช่วยได้
ตอนแรกเห็นบอกว่าสวนเนี่ยยอมขายในราคาที่ขาดทุนนะ
ก็คือกิโลกรัมละสองบาทแต่บางสวนนะฮะเหลือกิโลกรัมละหนึ่งบาทก็มีนะ
โอ้โหไม่เคยเกิดมาเคยฟังเรื่องว่าขายถูกขนาดนี้เลยอะ
เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบยังมีอีกคนนึงก็คือนายนิเวศวังคีรี
เป็นเจ้าของสวนแก้วมังกรห้าร้อยหลักนะครับเขาเล่าว่าเด็ดแก้วมังกรออกมาขายริมทางแล้ว
ตรงถนนสายด่านซ้ายภูเรือซึ่งแก้วมังกรปีนี้เขาบอกว่าโอ้โหย่ำแย่จริง
ราคาหน้าสวน สองถึงห้า บาทแล้วแต่ขนาดนะ ส่วนเพิงริมทางที่เขาขายตรงข้างถนนเนี่ย ค่ะ
ส่วนใหญ่จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทคละไซส์กัน
คือด้วยความที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มันทำให้ปีนี้อะไรๆมันก็แย่ไปหมดนะครับ
ส่วนของตัวนายนิเวศเองบอกว่าโอ้โหวันนี้ต้องยอมขายต้องตัดใจขาย
ขายกิโลกรัมละสองบาท โอ้โหขายอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ทุนคืนนะเนาะ
สิครับแต่เขาก็บอกว่าดีกว่าปล่อยให้มันเน่าคาต้นมันจะเสียหายหนักกว่านี้อีกนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมน่าเห็นใจจริงนะคะใครช่วยกันได้ช่วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายน้ำผลไม้ปั่นผลไม้สดลองดู
ในราคาประหยัดแล้วเอามาขายช่วยกันได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหผมชอบนะแก้วมังกรเนี่ยฝานมานะโอ้โหแบบชำแบบแช่จากในตู้เย็น

แกะแงะเมล็ดออกก่อนแล้วค่อยกิน
เมื่อไหร่คุณจะได้ทานนะ

นี่เรื่องของเรื่องจะได้ติดตามเรื่องต่อไปใช่ไหม

เพื่อไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งและไอ้สิ่งที่ว่านั้นมันคืออะไรคุณชิสากลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้คู่กัดสะบัดข่าวดิฉันมีคำถาม

คุณเคยเก็บเงินเพื่อไปทำอะไรบ้างคะ
เคยเก็บเงินแต่สุดท้ายก็โดนจับได้ทุกที

เออเก็บเงินกับซ่อนเงินคนละอย่างกันนะ

เพื่อที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่างเป็นความฝัน
เป็นสิ่งที่ทำเพื่อความกระตันยู

ลองดูในคลิปนี้ดูแล้วกันนะจ๊ะ

เขาว่าต่อไปเนี่ยเราต้องเก็บเงินกันแล้วแหละ
เผื่อแบบเราไม่อยากมีของอะไรที่อยากได้
เราจะได้ซื้อได้ไง ดีไหม

เขาอยากจะเก็บตังค์ทำจมูกอะ

เขาจะพาปู่ไปนวดที่เขาเรียกกันว่านวด
ปูนวดกระปูนวดกระปู
ไปกับปู่เหรอ

คนดีกระตันยูพาปู่ไปนวด

ก็เลยต้องบอกว่าจะไปนวดกะปู

คุณต้องพูดให้มันชัดนะคุณชิสา
มาพูดสั้นว่านั่นกระปูนั่นกระปูนั่นกระปูไม่ได้
เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
เราจะลากันไปด้วยภาพของน้องเหมียวที่รับบทเป็นนักเรียน

ช่วงนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ การบ้านที่ครูเอาให้หนูเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อีหลี คณิตหนูก็เฮ็ดบ่ได้ แล้วก็ภาษาไทยก็ยากอีหลี
ที ลูกค้าจะไปเต้นยาง ลูกค้า
แต่ไปเต้นยำและลืมเหตุการณ์บ้านมาส่งครูมือนี้ รักคุณครู